กรุงเทพมหานครชั้นในมีฝนตกลงมาอย่างหนักทีเดียว
แล้วก็บางจุดมีรายงานว่ามีลูกเห็บตกในกรุงเทพด้วย
บางคนถ่ายภาพได้แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลด้วยเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะที่ย่านดินแดงสุธิศาสตร์และก็วิภาวดีรังสิตครับ
ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครระบุว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาในเขตพระนครชั้นใน
แล้วก็เขตดอนเมืองสายไหมบางเขนบึงกลุ่มคันนายาวมีนบุรีหนองจอก
ลาดกระบังบางนาห้วยขวางลาดพร้าวดินแดงครับ
โดยพบว่ามีปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่ครองสามวา หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร
โดยหลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังรอการระบายบนผิวการจราจร
ได้แก่ถนนประชาศุกร์ซอยอินธรรมระ สี่สิบ
สูงก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรระยะทาง สามร้อย เมตร
ถนนสุวินทวงช่วงแยกการไฟฟ้ามีนบุรีความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรระยะทาง สามร้อย เมตร
ถนนกำแพงเพชรสองช่วงหน้าสถานีขนส่งหมอชิดความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ระยะทาง สามร้อย เมตรครับ
ถนนประหลโยธินหน้าสนบางเขนนะครับน้ำท่วมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ระยะทางก็ประมาณ สองร้อย เมตร
ถนนกำแพงเพชรสามนะครับบริเวณหน้าสวนศิริกิติ์น้ำท่วมสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรครับระยะทางที่ท่วมก็ประมาณ สองร้อย เมตร
ถนนประดิพัฒน์ช่วงแยกสะพานควายสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรขณะที่กองบังคับการ
ตำรวจจราจรรายงานว่าถนนวิภาวดีรังสิตมีน้ำท่วมขังเป็นช่วงๆคือพื้นที่รอบในดินแดงถึงแยกสุทธิสารนะครับระดับน้ำท่วมขังบริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ถึงบริเวณหน้าปั๊มปตทครับปริมาณน้ำท่วมสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
มีน้ำท่วมขังบริเวณปากซอยวิภาวดีซอยห้าถึงลาดพร้าวแยกลาดพร้าวนะครับน้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ขณะที่ระหว่างซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบห้า ถึงซอย ยี่สิบเจ็ด มีต้นประดู่ล้มขวางถนนทั้งขาเข้าและขาออก รถประจำทางก็ไม่สามารถจะผ่านได้
แสนแสบเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเพิ่มมากขึ้นครับพร้อมกันนี้ก็เตรียมความพร้อมเรื่องของเครื่องสูบน้ำ
โมงระบายน้ำให้พร้อมใช้งานตลอดด้วยนะครับ